คุณผู้ชมประเด็นไลน์ที่เราถามคุณผู้ชม
ตั้งแต่ช่วงข่าวเช้าตรู่ของไทยรัฐ

ถามว่าแนวคิดของพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีเนี่ย
ที่บอกว่าถ้ารถมันติดมีวิธีแก้ปัญหาคือ
เอาไอ้รถเก่าสับปะรังเคที่มันจอดอยู่ตามถนน

ถ้าทิ้งไม่ได้ก็เอาไปทำเป็นปากการังเทียมซะ
คุณผู้ชมส่งไลน์มาพูดคุยกับเราเยอะนะคะ
มีท่านหนึ่งส่งมาบอกว่าแก้ไม่ได้หรอกครับท่านนายก
เพราะว่าปัญหารถติดต้องแก้ที่คนไม่ได้แก้ที่รถ
แล้วจะบอกว่าปัญหารถติดของเราเนี่ยอันดับหนึ่งของโลกนะ
เป็นปัญหาใหญ่มากนายกมีวิธีการแก้ปัญหารถติดแบบนี้
ท่านว่ากะไรส่งไลน์มาพูดคุยกับเรานะคะ
แล้วเมื่อวานนี้หลังจากที่เสร็จสิ้นการประชุมคณะรัฐมนตรี
นายกก็พูดถึงเรื่องนี้อยากให้คุณผู้ชมฟังเสียงนายกกันหน่อยค่ะ
ในกรุงเทพมหานครมันมีปัญหาอยู่สำคัญอยู่สองอย่าง
พันจราจรไปด้วยคือการจอดรถข้างถนน
ในถนนที่ไม่จอดไม่ได้ไม่ควรจอด
หรือบางทีก็จอดตายทิ้งไปไม่มีคนดูแล
ผมได้สั่งการว่าต้องลากทิ้งทั้งหมด
รถเก่ารถที่ไม่ใช้ประโยชน์รถที่ไม่มีคดีเนี่ย
จะจอดใต้ทางด่วนจอดอะไรสับปะรังเคอยู่เนี่ยบ้านเมืองไม่เรียบร้อย

ถ้าทิ้งที่ไหนไม่ได้ก็ไปทำปากการัง
แต่ต้องหมดหมดเรียกอะไรหมดคดีก่อนนะ

ทุกคนต้องการความสะดวกทั้งหมดแล้วมันจะทำยังไง
ถ้าไม่ใช้กฎหมายมันไม่มีทางอื่น คือ
คือความหมายของท่านมันจะมีส่วนหนึ่งที่รถที่ถูกจับดำเนินคดี
มันถูกไปจอดแช่ทิ้งไว้ตามริมถนนริมฟุตบาท
ตามใต้ทางด่วนเพื่อรอสิ้นสุดคดี

ท่านก็อาจจะสื่อความหมายว่ามันทำให้ไปกีดขวางรถติดหรือเปล่า
ที่แท้จริงท่านทราบหรือเปล่าว่ามันเกิดจากอะไรปริมาณรถที่มันมากเกินกว่าถนนเนี่ยอันนี้คือปัญหาจริง
แล้วอีกปัญหาตามมาคือคนไม่เคารพกฎหมาย
ไปจอดในที่ห้ามจอดขาวแดงคุณก็จอดไง
ใช่เนี่ยนายกก็พูดไว้แล้วไงว่าเนี่ยรถมันถูกจอดในที่ห้ามจอด

จริงต้องเร่งรัดเรื่องคดีนะคะ
ให้ทำคดีให้เสร็จเร็วๆมันจะได้ไม่ถูกจอดทิ้งแบบ ก็คงต้องฝากไปยังตำรวจอีกแหละ ปฏิรูปตำรวจด้วยนะคะท่านขณะที่สำนักงานกรุงเทพมหานครหรือว่ากทมค่ะได้มีการดำเนินการจัดสร้าง
รถเก่ามาอย่างต่อเนื่องเขาบอกแบบนี้นะคะ
อย่างเช่นนำรถกำจัดขยะของกรทมไปทำปากการังเทียม

จะต้องมีการหารือกับสถานีตำรวจในพื้นที่
ว่ายังติดคดีอยู่หรือไม่
หากไม่ติดคดีรวมทั้งไม่มีเจ้าของ
หรือผู้รับชอบทางกฎหมาย
จึงจะสามารถดำเนินการได้ทันทีค่ะ
อีกหนึ่งเรื่องก็คืออธิบดีกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง
ทำปาการังเทียมได้ อยู่แล้วเป็นแหล่งอนุบาลสัตว์น้ำใต้ทะเล
เป็นสถานที่ท่องเที่ยวสำหรับนักดำน้ำดูปากการัง
ใต้ท้องทะเลเพียงแต่ต้องทำความสะอาด
ทั้งเรื่องของคราบสนิมคราบน้ำมัน

นำซากรถเก่ามาทำปากการังเทียมค่ะ
ผมอยากขอเสนอทางด้านรัฐบาลหนึ่งเรื่องแล้วกันนะ

รถเมย์รถตู้รถแท็กซี่สำคัญมาก
บางทีไปจอดส่งผู้โดยสารกลางถนน
เกาะกลางถนนแล้วให้ผู้โดยสารเดินข้ามมาหมอชิดเนี่ยเต็มไปหมดเลย

บางทีที่ฉันเห็นคือตำรวจยืนตรงนั้นข้ามต่อหน้าตำรวจไปเลยค่ะ

ถูกนี่คุณผู้ชมก็ส่งมานะคะเนี่ยบอกว่าจริงมันต้องแก้ทั้งระบบการจราจร
วินัยจราจรควบคุมปริมาณรถแล้วก็ผังเมืองด้วย

ถูกต้องแล้วอีกหนึ่งเรื่องถึงแม้จะมีรถไฟฟ้าแต่ว่าถ้าค่าโดยสารมันแพง

แล้วจะบอกว่าค่าโดยสารรถไฟฟ้าประเทศไทยเนี่ยแพงที่สุดในเอเชียนะ
คุณยิ่งพูดอะยิ่งเพิ่มอะ

เพราะฉะนั้นแก้ปัญหาให้ถูกจุดเหมือนเวลาคุณคันคุณคันแขนคุณไปเกาขามันมัน

ช่วยกันเกาไปจนกว่าจะได้หายคันนะฮะ